คือยุคเศรษฐกิจแบบนี้แล้วก็ยุคโควิดนะจะทำอะไรแต่ละอย่างเนี่ยต้องคิดหน้าคิดหลังว่าเอ๊ะเป็นประโยชน์ต่อสังคมต่อเพื่อนหรือเปล่านะคะ ยังงานศพเหมือนกันคุณผู้ชม เมื่อก่อนเนี่ยแจกของชำร่วยเป็นอะไรคะยาดมยาหอมสมุดพระตอนนี้ค่ะต้องแจกอะไรที่แบบกินได้อะนะอืม ครับ อ่าครับ
เพื่อเป็นการช่วยลดค่าใช้จ่ายปรากฏว่าเจ้าภาพงานศพที่นี่ค่ะเขาแจกอะไรรู้ไหม เขาแจกพืชผักสวนครัว เอา ให้ นี่นี่นี่เห็นไหมคะ แจกถุงใหญ่ด้วยไอเดียดีมากเลยนะคะ นี่เขาบอกว่าไม่คิดลิขสิทธิ์นะถ้าเกิดว่าใครจะลอกเลียนแบบนะคะที่วัดบ้านคุ้มหมู่หนึ่งตำบลโพเออ กินได้ จริงๆโอ้โห ถุงใหญ่ด้วย งามอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีค่ะมีการจัดงาน
ศพนะคะแล้วก็ มีไอเดียใหม่ตั้งโต๊ะ เอาพืชผักสวนครัวจำนวนสามร้อยชุดมาแจกให้กับผู้ที่มาร่วมงานแทนของชำร่วยแบบเก่านะคะ
คุณปริชาเสียงคล้องอายุห้าสิบสามปีเป็นลุงของผู้เสียชีวิตเล่าบอกว่า
คือในเครือญาติแล้วก็เพื่อนฝูงเนี่ยมีผักจำนวนมากมีหลายแปลง
ก็เลยนำมาช่วยทำอาหารเลี้ยงแขกในวันที่สวดศพก็เลยคุยกัน
เอ๊ะเราน่าที่จะเอาผักมาแจกในวันชาปนกิจศพแทนของชำรวย
เพื่อที่จะได้เป็นประโยชน์กับคนที่มาร่วมงานแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายในช่วงเศรษฐกิจไม่ดี
แล้วก็มีการแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้าแบบนี้นะคะ
ทีนี้จากการสอบถามผู้ร่วมงานก็บอกว่า
รู้สึกดีใจนะที่ได้รับของชำรวยแบบนี้